เอามาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชัยภูมิคุณผู้ชมคะตำรวจไปรวบตัวมือฆ่ายัดกระสอบผู้หญิงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีที่มีการพบกันนะคะว่าไปทิ้งอำพรางอยู่กลางไร่อ้อย
นี่เป็นกรณีที่ไปพบศพของนางเดือนทองนะคะนางเดือนทองก่อบุญอายุสี่สิบเจ็ดปี
ตอนที่ไปพบนี่ก็คืออยู่ในสภาพถูกฆ่ายัดกระสอบปุ๋ยแล้วเอาไปทิ้งอำพลังอยู่กลางไร่อ้อยนะคะ
คนร้ายเนี่ยเอากระสอบสองใบสวมหัวกับเท้าให้มาบรรจบกันตรงกลางแล้วเอาสายยางสีดำมัดเอาไว้ค่ะ
เนี่ยค่ะตอนที่ไปเจอแล้วใกล้กันก็เจอรถมอเตอร์ไซค์จอดทิ้งเอาไว้
ลูกสาวอายุ สิบสี่ ปียืนยันบอกนี่คือแม่ของเธอที่หายตัวไป สิบห้า วันแล้ว
แล้วแม่เนี่ยชอบออกไปเล่นพนันแล้วก็มีผู้ชายมาติดพันธุ์ด้วย
ตรงนี้ค่ะที่ทำให้ตำรวจเนี่ย ไล่ตามจนกระทั่งเจอตัวในที่สุดนะคะ
ตำรวจสพหนองบัวแดงไปจับกลุ่มนายอุไรแก้งทองอายุห้าสิบสี่ปีมาสอบสวน
ก็เป็นคนที่อยู่กับผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้ายแล้วก็เป็นคนที่ติดพันธุ์ผู้ตายอยู่ด้วย
ไปจับได้ที่บ้านพักพร้อมอาวุธปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
นายอุไรรับสารภาพค่ะว่าก่อเหตุจริงนะคะ
วันนี้ก็เลยคุมตัวนายอุไรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสองจุด
จุดแรกก็คือกลางไร่อ้อยซึ่งเป็นจุดที่นายอุไรนัดผู้ตายออกมาคุยกัน
แล้วยอมรับบอกว่าเขาเนี่ยติดพันธุ์ผู้ตายมาสองปีกว่าแล้ว
อ้างว่าฝ่ายหญิงเนี่ยตีตัวออกห่างก็มีปากเสียงกันเรื่องเงินด้วย
ก็เลยใช้ปืนยิงที่หน้าผากหนึ่งนัดกลางหลังหนึ่งนัด

แล้วโยนทิ้งตรงจุดที่พบศพนั่นแหละนะคะ

ตั้งแต่วันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือที่ทุ่งนาของนายอุไร
จุดที่ขุดฝังฝังปืนนะคะที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็จุดที่เผาเสื้อผ้าที่อยู่
ล้เคียงกับจุดที่ทิ้งศพในไร่อ้อย คือนายอุไรเนี่ยพอทิ้งเสร็จแล้วเนี่ยมีการทำพิธีสะกดวิญญาณไว้ด้วยนะคะ อ่าแล้วตัวเองก็หนีไปกบดานที่กระท่อมนาใกล้ๆบ้าน
แล้วนายอุไลบอก ไม่ได้ซ่อนธรรมดานะ
ท่องคาถาบังกายเอาไว้ด้วย
แต่ตำรวจเห็นค่ะตำรวจตามไปจับได้ในที่สุดนะคะ
บอกว่าอยากจะขอโทษผู้ตายที่ทำลงไป
เพราะว่าหึงหวงที่ผู้ตายตีตัวออกห่างค่ะ
ยิงสิเลยสิครับ ยิงเราเป็นยังไง
ไม่อีก ใส่ใส่ใส่ลูกใหม่ ครับ แต่ปุ๊บเจ้าก็เลยยิงข้างหลัง ครับยิงข้างหลัง
นัดสองครับ ตรงไหน ก่อนยิงพูดอะไรกันไหมพี่ ก็พูด

พี่สื่อความความรู้สึกเราหน่อย เสียใจครับ

มาดูลูกสาวผู้ตายบ้างนะคะ
ลูกสาวผู้ตายเนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่าในไรเนี่ย
ผัวพันกับแม่สักพักนึงแล้วค่ะ
พ่อไปทำงานต่างจังหวัดก็เลยอยู่กับแม่กันสองคน
แล้วในไลน์ก็แวะมาที่บ้านเป็นประจำเลย
แต่หลังจากแม่หายไปก็ไม่เห็นนายไรแวะมาอีก

คนที่ทำร้ายแม่ก็คือนายไรนี่แหละเพราะหายไปพร้อมกับแม่เลย
ส่วนพี่สาวผู้เสียชีวิตคือนางคำปุ่น
เล่าบอกว่าวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
นายไรเข้ามาหาน้องที่บ้าน

นะเพราะเขาเลิกกันไปแล้วแล้วก็กลับมาหากันอีก
แล้วช่วงปีที่ผ่านมาน้องก็ชอบไปเล่นการพนัน
เล่นหนักด้วยแล้วก็หายตัวไป
จนสุดท้ายพบเป็นศพนี่แหละค่ะ
ที่หายตัวไปมันมา ที่ที่เฮาว่า อืมแต่ อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นมาหากันบ่ จ้ะ จ้ะก็ว่าถ้าได้โดนก็ได้หายตัวไป ภายในเดือนนั้นแหละ ก่อนนั้นตะกี้เขาเขาเป็นกันแล้ว ย้ายว่าเขามีเมียมันบ่ มันก็ออกห่างจากเขาแล้วนั่นล่ะบางอันนี้มาอีกมื้อนั่นล่ะ ครับ ครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพลางศพ
พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ